ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราธานี

ก็ได้รับความเสียหายหลายพันไร่นะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
มวลน้ำจำนวนมากเข้าท่วมเต็มทุกพื้นที่ของหมู่ที่สองตะบนปากแพรก
อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
และน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงอำเภอดอนศักดิ์
ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนเกือบทุกพื้นที่
ในตำบลปากแพรกและตำบลดอนศักดิ์

และยังรอการช่วยเหลือจากหน่วยงานของภาครัฐ

เนื่องจากพบว่าในบ้านถูกน้ำท่วมขังสูงกว่า หนึ่ง เมตร

และคนแก่วัย เจ็ดสิบสอง ปีที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
จากนี้เราจะรอในช่วงของน้ำลด
ตอนนี้ในเบื้องต้นก็เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของ
อุทธกภัยครั้งนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ

นะครับเราจะดำเนินการในเรื่องของการสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น

มีพื้นที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดสองตำบล
ชาวบ้านไม่น้อยกว่า สองหมื่น คนได้รับความเดือดร้อน
พืชสวนไร่นาได้รับความเสียหายหลายพันไร่
หรือคิดเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่อำเภอดอนศักดิ์
อำเภอดอนศักดิ์นะครับเราก็มีตำบลที่รับผิดชอบอยู่สี่ตำบลนะครับ
สี่ตำบลถ้าพูดโดยสภาพโดยรวมนะครับ
โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมวลน้ำก็ได้ไหลไปตำบลชายครามกับตำบลชลครามนะครับ
ตำบลชายครามกับตำบลชนลครามเนี่ย
จะเป็นตำบลที่จะรับน้ำต่อจากตำบลปากแพรกและตำบลดอนศักดิ์
เพื่อที่จะไหลลงไปสู่ทะเล
ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในอำเภอดอนศักดิ์
เพราะพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงที่ต้องเฝ้าระวัง
ชาวบ้านในพื้นที่จึงไม่ได้มีการเตรียมตัว
และเตรียมใจกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
การช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐจึงเป็นเพียงหนึ่งความหวังที่ชาวบ้านเฝ้ารอ
และอยากให้เกิดขึ้นเร็วที่สุดหลังช่วงน้ำลด สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี